เรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของการหาเสียงคุณผู้ชมครับที่พระสมุทรเจดีเอาเข้าแล้วไง
รถหาเสียงของนายประชาประสบดีผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยครับถูกปาวัตถุที่มีเสียงดังคล้ายระเบิด
ผมต้องใช้คำนี้ก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่ตำรวจจับคนร้ายได้
สารภาพว่าเป็นหัวคะแนนของอีกพักหนึ่งครับคุณผู้ชม เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะที่รถหาเสียงของนายประชาประสบดี
ผู้สมัครสอสอ จังหวัดสมุทรปราการเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยนะครับก็ตระเวนหาเสียงในซอยร่มเย็นนิเวศ
คนขับรถเนี่ยได้ยินเสียงดังคล้ายวัตถุระเบิดปลาเข้ามาที่รถหาเสียง แล้วก็เกิดเสียงดังคล้ายกับพลุ ก็เลยหยุดรถแล้วก็วิ่งหลบไปในจุดที่ปลอดภัย
ระหว่างนั้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักแล้วก็พบว่าพยายามจะทำลายหลักฐานโดยกวาดเอาเศษระเบิดลงท่อระบายน้ำครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เขาอ้างว่าอันนี้แหละนะครับเป็นการปาวัตถุที่เสียงดังคล้ายระเบิดครับ
พสมุทรเจดีนะครับพระสมุทรเจดี

เพราะว่าเป็นระเบิดปิงปองแบบไทยประดิษฐ์ครับ

ตรวจสอบมีใบขับขี่รถยนต์

ใบนัดพบแพทย์สถาบันจิตเวชศาสตร์

แล้วตั้งใจจะปลานะครับปลาระเบิด

ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

ทำให้เกิดเสียงอื้ออึงในที่สาธารณะ

เดี๋ยวจะประสานไปยังกรกตจังหวัดต่อไป
ก็ระบุว่าแม้ผู้ก่อเหตุจะมีลักษณะคล้ายผู้ป่วย
จิตเวทแต่ขณะนี้อยู่ในช่วงโค้งสุด

จึงต้องการให้ตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวน
ในเชิงลึกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่า
เพราะยังขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้นี่
ทั้งที่ต้องเพิกถอนใบอนุญาตไม่ใช่หรือ

รวมทั้งทราบว่าคนในครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นหัวคะแนนให้อีกพักการเมืองหนึ่งครับ
เอาล่ะไปดูบรรยากาศหาเสียงของพักเพื่อไทย
ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
ชาวบ้านก็มอบกล่องข้าวเหนียวปลาร้าบอง
เนื้อแดดเดียวพวงมาลัยถั่วฝักยาว

ของคอนายเศรษฐาทวีสินครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับ
เจ้าตัวประกาศครับบอกว่ายาเสพติดจะต้องหมดไปครับ

นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคนะครับ
ไปกับมาดามเดียครับคุณวัฒนยาบุญนาค
ลงพื้นที่ราชบุรณะทุ่งครุนะครับ
หาเสียงช่วยนายชะยินพึ่งสายนะครับ
ผู้สมัครสอสอกอทมแล้วก็นั่งเรือจาก
วัดพุทธบูชาตามคลองบางมด
ไปพบปากเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็ล่องเรือนะครับเยี่ยมชุมชน
กำปงในดงปลือด้วย
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
นายวีรพลรักเสมอวงครับผู้สมัครสสเขตสี่พรรค
เสรีรวมไทยหรือที่ทุกคนรู้จักกัน
ในนามของแอดมินบ้านบ้านดุงอัปเดตนะ
ถือเลิกเก้านาฬิกาเก้านาทีครับทำพิธีบวงสวง
ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธเอาเลิกเอาชัยครับ

ตะเวนขอคะแนนเสียงจากชาวบ้านครับ
ปิดท้ายไปดูบรรยากาศหาเสียงของนายเจือราชศรี
ผู้สมัครเขตหนึ่งสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติ
จัดคาราวานสามล้อพ่วงข้างกว่าห้าสิบคัน
ขบวนยาวยาวไหมครับยาวนู่นน่ะนะครับ

ประชาชนก็ให้ความสนใจตลอดสองข้างทางครับ
และไทยรัฐโพลชวนคุณผู้ชมร่วมตอบแบบสอบถามนะคะ
ว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
และจะลงคะแนนบัตรทั้งสองใบให้สอสอจากพักใดค่ะ
โพลในครั้งนี้นะคะไทยรัฐโพลในครั้งนี้เป็นการสำรวจความคิดเห็นครั้งที่สามค่ะคุณผู้ชม
คำถามหลักก็จะเน้นสอบถามว่าจะเลือกใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
และเลือกสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคใดนะคะ
ก็สำรวจความคิดเห็นกันมาตั้งแต่ หก เมษายน
แล้วก็จะไปสิ้นสุด ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นทางไทยรัฐจะสรุปผลการสำรวจและเผยแพร่ผ่านทางทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ